ส่วนที่สำรงเหนือสมุทรปราการเนี่ยนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ขี่รถจักรยานจักรยานนะคะปั่นข้ามถนนเลยจะไปตลาดค่ะ
จู่เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์มาทางตรงค่ะ
ชนเข้ากลางลำพอดีนะคะคนจักรยานปลิวไปคนละทิศคนละทางแบบนี้นะคะ
แล้วถามว่าคนที่ชนเขาลงมาช่วยไหมไม่ได้ลงมาช่วยนะคะ
ค่อมจักรยานยนต์อยู่แบบนั้นแล้วก็หันมาต่อว่าด้วย
แล้วคนที่มาช่วยคือใครค่ะพลเมืองดีเข้ามาช่วยแบบนี้เนี่ยนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนะคะ
ทีมข่าวของเราเห็นภาพนี้แล้วค่ะไปพูดคุยกับผู้หญิงที่ปั่นจักรยานข้ามถนนแล้วถูกชนนะคะ
ชื่อว่านางบุญเลี้ยงสิงสนั่นอายุห้าสิบสามปี
ไปพร้อมกับลูกสาวเลยนะคะช่วงที่ทีมข่าวเราไปเจอ
เพราะว่าเธอมาแจ้งความที่ สถานีตำรวจภูทรสำรงเหนือนะคะ
มากับลูกสาวชื่อว่าคุณนวลชวีค่ะ
เป็นการให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบหกพฤษภาคม
แจ้งความไว้แล้วสิบเจ็ดพฤษภาคมค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังนะช่วงวันเกิดเหตุการณ์เธอบอกเธอจูงจักรยานข้ามถนน
จะไปซื้อของในตลาดแล้วก็มาถูกจักรยานยนต์พุ่งชนตรงกลางถนนพอดี
ตัวเองได้รับบาดเจ็บแต่เธอสงสัยว่าทำไมคนก่อเหตุไม่มีน้ำใจเลยล่ะ
ลงมาดูจอดรถจักรยานยนต์แล้วลงมาดูมาสอบถามสักนิดเป็นไรไหม
บอกว่านอกจากจะไม่ถามดีแล้วมาต่อว่าเธอด้วย
ข้ามถนนยังไงไม่ระวังฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
เขาด่าเราว่าข้ามภาษาอะไรไม่ดูรถ เสร็จแล้วก็ไม่ลงมา มันมีเด็กรุ่นวัยรุ่นอยู่สี่สามสี่คนอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างอะเขาลงมาดูเขาก็เลยไปเลย ไม่มาดูไม่มาถามว่าเป็นไรหรือเปล่ามาจับ
เออใช่ไหมคนเราต้องมีน้ำใจให้กันนิดนึงก็ยังดี
ตำรวจสพสำรงเหนือติดตามตัวผู้ชายคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาได้นะคะ
ที่เป็นคู่กรณีชื่อว่านายสำริทสิทธิพรมอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
ก็มาพูดคุยกันที่โรงพักนะคะทราบว่าทำงานเป็นรอปภอยู่พื้นที่ด่านสำโรงนี่แหละ
นายสำริดยอมรับว่าเป็นผมจริงๆครับที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนรถจักรยานแต่
เขาเป็นฝ่ายถูกเขาบอกแบบนี้คุณสำริทผมถูกเพราะคู่กรณีมาตัดหน้า
ไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวอะไรพร้อมจะขอโทษเหมือนกัน
ส่วนสาเหตุที่ไม่ได้ลงมาพูดคุยวันนั้นเพราะรีบรีบไปทำงาน
แล้วก็เห็นว่าคู่กรณีก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนี่ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ เขาต้องผิดเต็มประตูเลยครับ ครับพอเขาปาดหน้าครับเขาเลาะเขาขี่เลาะไปแล้วผมก็ขี่อยู่ๆเขาก็ปาด จะตัดไป ฝั่งนู้นเลย เหรอ อ่าอ๋อ อ๋อ เราเราก็เราก็เลยชน ครับมันก็เบรกไม่อยู่ละก็เห็นไม่เป็นอะไรผมก็เลยเออ
ปาดหน้ามาก็ ผมก็เลยว่า ไม่อยากเอาเรื่องไม่อยากอะไรผมก็เลย ไปเข้าเวร

หลังจากตกลงกันได้เนี่ยนะคะนายสำริดยินยอมชดใช้ค่าเสียหาย
แก่ผู้บาดเจ็บเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทแต่ขอชำระสองงวดนะงวดละห้าพันบาทค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานายสำริดคนขี่รถจักรยานยนต์ฐานขับขี่รถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บรวมถึงอีกหนึ่งข้อหานะคะ